สนุกสนานรื่นเริงนี่เขาจัดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ

เมื่อคืนมีปาร์ตี้โฟมสนุกสนานกันใหญ่เลยนะคะดูบรรยากาศค่ะ ครับ
เปียกน้ำแต่เปียกโฟมนะคะ
สำหรับชาวจังหวัดสงขลาเมื่อคืนนี้นะคะ
เป็นปาร์ตี้โฟมและโซนเล่นน้ำเป็นคืนที่สองแล้วนะคะ
สำหรับที่นี่ก็คือบริเวณถนนเสน่หานุสรกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ชื่องานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานสนุกสนานสองคืนแล้วนะคะ
ปีนี้จัดงานภายใต้ชื่องานสนุกสนานทั้งเมือง

มีนักท่องเที่ยวทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะ
ไม่ว่าจะเป็นชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์แล้วก็อินโดนีเซียมาร่วมงานเป็นหมื่นคน
กิจกรรมต่างบนเวทีก็มีกันตลอดนะคะ
มีการแสดงดนตรีทุกวงสนุกสนานสุดเหวี่ยง
นักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ก็ชุ่มฉ่ำกันไปนะคะตลอดทั้งคืน
ส่วนใหญ่จะใช้ปืนฉีดน้ำเล่นกันฉีดปิ๊ดสนุกเท่านั้นนะครับ

ปะแป้งก็เป็นการปะแป้งด้วยรอยยิ้ม
ไม่ได้มีการอนาจารย์เกิดขึ้น
ครับเราไปดูอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะ

ที่วัดวังน้ำสามัคคีอำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
ชาวไทยทรงดำร่วมกันจัดกิจกรรมอนุรักษ์
ประเพณีไทยทรงดำต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับ
โดยมีบรรดาผู้เท่าผู้แก่เด็กและคนหนุ่มสาว

ออกมารำรอบเสา
ผมชอบนะฮะรำกันอย่างสนุกสนานนะครับ
ยังเป็นการประชาสัมพันธ์ประเพณีของชาวไทยทรงดำ
ให้เป็นที่รู้จักของประชาชนมากยิ่งขึ้น

มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง

รวมถึงขนบธรรมเนียมประเพณีและพิธีกรรมต่าง
โดยเฉพาะเรื่องของการแต่งกายด้วยผ้าสีดำนี่แหละฮะ
เลยเป็นที่มาของชาวไทยทรงดำนะครับ
แล้วก็บรรยากาศนี้เป็นไปด้วยประเพณีวัฒนธรรม

แล้วก็ความสนุกสนานด้วยนะครับ